พาไปดูวงกรวงจรของการแชร์ไลฟ์สดออนไลน์ เมื่อมี
หลวงพี่รูปหนึ่งอะค่ะเป็นเณรนะคะเขาไลฟ์สดด้วย
ความน้อยเนื้อต่ำใจเพราะว่าญาติโยมเนี่ยไม่เอา
ซองขาวที่เป็นเงินปัจจัยมาให้อะค่ะ ครับ
นี่คือเป็นคลิปนะคะที่ถือว่าเป็นเนรที่วัดแห่งหนึ่ง
เขาได้มีการไลฟ์สดเดี๋ยวลองไปดูคลิปหน่อยนะคะ
ช่วงที่เขาไลฟ์สดอะค่ะ
มันมีพันหนึ่งอะ เข้าใจว่า
ได้หรอกแต่กูก็อยากได้แฮ่
แต่กูไม่อยากได้ไงแต่กูอยากจะถาม ว่าร้อยสี่สิบองค์เนี่ยกูเป็นองค์ที่ร้อยสี่สิบเอ็ดใช่
เปล่า
เณรร้อยสี่สิบองค์ได้ซองหมดพระได้ซอง

วัด เงินพันหนึ่ง
กูคนเดียวที่ไม่ได้เนี่ย มันคือยังไงวะ ไหนในไลฟ์สดมึงช่วยตอบกูหน่อยเอ๊ะ คนอื่นเขาได้กันหมดยกมือบอกแล้วกูยังไม่ได้กูยังไม่ได้เข้าใจว่า เป็นไปได้เหรอวะสี่สิบองค์ ครบเลยนะร้อยสี่สิบองค์ก็ร้อยสี่สิบองค์ก็ขาดกูองค์หนึ่งกูร้อยสี่สิบเอ็ดใช่ไหมล่ะ
ตกลงตกลงเนรอยากได้หรือเนรไม่อยากได้หรือเนรอยากได้หรือยังไง
อยากกูไม่อยากได้หรอกนะแต่ว่ากูอยากได้แห่
เออรู้ว่ามีในซองพันหนึ่งแต่ทำไมไม่ได้กูไม่อยากได้แต่ก็อยากได้นะ

อะมาเต็มคาราเบลเลยค่ะงานนี้นะคะนี่คือคลิปไลฟ์สดของเณรรูปหนึ่งค่ะ
เหมือนพระรูปอื่นคือในคลิปคุณผู้ชมคงจะได้ยินอะไรยังไง
พระมีร้อยสี่สิบรูป ผมเป็นรูปที่ร้อยสี่สิบเอ็ดเหรอ?

คือญาติโยมอาจจะไม่ทราบหรือเปล่าว่าเนรเขาไปบวช
เพราะว่าทราบมาว่าเนรรูปนี้ก็เหมือนบวชแป๊บ
บวชแป๊บเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็ในวัดเนี่ยมีเนรทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบองค์

อันนี้เรา ยังไม่ทราบ แน่ชัดนะคะแต่เขาไม่ได้รับซองกฐินเหมือนคนอื่น ไม่เห็นกูเลยอะ
ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเล่นกังฟู นี่นี่คุณผู้ชมเอาแน่นี่เป็นไงเป็นไง อืม โอ้โฮ
อันนี้ตัวตึงประจำวัดหรือเปล่า เออแล้วก็มีแบบเล่นมวยไทยอยู่ในวัดอะไรต่าง
หลังจากนี้เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะทีมข่าวได้มีการลงพื้นที่ไปยังวัดบางพลีใหญ่
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นวัดที่ปรากฏในคลิปนะคะ
ก็พบกับท่านพระมหาทรงวิทย์ผู้ดูแลสามเณรที่บวชเรียนในวัดนี้แหละ
เขาเล่าให้ฟังท่านบอกว่าสามเณรที่ไลฟ์สดเนี่ยนะคะเขามาบวชเพื่อแก้บน
นี่ไงบวชแป๊บเดียวนะคะเพื่อขัดเกลาวินัยนิสัยต่าง
เพราะว่าเนรรูปนี้ก่อนมาบวชเนี่ยจะมีนิสัยเอะอะโวยวายบกเบกเสียงดัง
แล้วก็เคยมีปัญหาเรื่องแบบนี้อยู่บ่อยครั้งนะคะ
ล่าสุดเนี่ยที่เกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้เพราะว่าเมื่อวาน
มีกฐินพระราชทานค่ะโดยที่เจ้าอาวาสเนี่ย
ให้ญาติโยมนำมาถวายที่เนรที่กำลังบวชจำพรรษาอยู่ที่วัด
ส่วนสาเหตุที่เนรเขาไม่ได้ซองตามที่คลิปปรากฏเนี่ยนะคะ
เพราะว่าสามเณรเนี่ยเขาไม่ได้มาบวชเรียนพระธรรม

เขาก็เลยไม่ได้นับรวมเป็นพระประจำวัดไป
ต้อง ร้อยสี่สิบ รูปเนี่ยเขามาบวชพระธรรมวินัย
แต่เนรรูปนี้เป็นร้อยที่สี่สิบเอ็ดที่มาบวชแก้บนครับ
ไปฟังเสียงของพระลูกวัดหน่อยค่ะ
พระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ญาติโยม
ก็จัดไทยธรรมไว้ให้กับพระเณรที่จำพรรษา
รวมแล้วก็ พระในประมาณเจ็ดสิบกว่ารูป
เนรก็ร้อยสี่สิบตามที่ประกาศ
ทีนี้พี่เนนที่ ว่ามีปัญหาเนี่ยองค์นี้ก็ ท่านเพิ่งบวชบวช
เหมือนบวชแก้บน ไม่ทราบได้ว่าจะบวชกี่วัน
ก็มีปัญหาช่วงช่วงตอนที่ท่านถวายไทยธรรมเนี่ยแหละ
สามเณรก็ไม่ได้รับไม่ได้รับเนี่ยหมายความว่าไม่ใช่ว่าหลวงพ่อไม่ได้ถวายนะ
แต่หลวงพ่อท่านประสงค์ให้พระเณรที่จำพรรษา สามเดือน
ทั้งพระทั้งเณรที่จำพรรษา แต่สามเณรก็บวชแก้บนก็เลยไม่ได้รับ
ตรงนี้เณรก็เลยไม่พอใจ โอ้ อ่าอันนี้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ได้ซองนั้นนะ อ่า ค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่ไลฟ์สดแล้วสามเณรรูปนี้สุดท้ายก็ตัดสินใจลาสิกขาไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ นี่ ลาสิกขาแล้วค่ะ ยังไม่ไลฟ์แล้วแหละ เพราะว่าน่าจะได้ซองจากที่บ้านแล้วมั้ง นี่ แล้วยังไลฟ์อยู่ไหม อ๋ออะลองลองบวชให้นานกว่านี้ดูใจอาจจะเย็น